เพราะว่าล่าสุดค่ะที่บ้านไผ่ขอนแก่นนะคะ
หนุ่มอายุยี่สิบปีเข้าไปหวังดี
จะไปช่วยชาวบ้านขนของออกมาจากพื้นที่น้ำท่วม
แต่ปรากฏว่าถูกไฟช็อตเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
แม่ของคนตายเนี่ยชื่อว่านางศิลากรจันโทแพง

กวาดบ้านเพื่อจัดงานศพให้กับลูกชาย
ผู้ตายก็คือนายสารวุฒิจันโทแพงอายุยี่สิบปี

ขณะที่หวังดีค่ะเนี่ยคนนี้นะ
หวังดีจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านไปขนข้าวของออกมา
แต่ไฟฟ้าเนี่ยมันช็อตไง
เพราะว่าระดับน้ำที่มันท่วมมันท่วมสูง

คุณแม่ของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

ลูกชายก็เลยอาสาไปช่วยเพื่อนบ้าน
ขนข้าวขนของหนีน้ำท่วม
หลังจากที่ขนข้าวของออกมาแล้ว
ลูกชายเนี่ยก็เดินทางกลับออกมาปรากฏว่า
ถูกน้ำช็อตจมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าตรงนั้นไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้าค่ะ

เขาเข้าไปเอาของในบ้านกันนะคะ
แล้วคน ลูกหนูเนี่ยคือได้ของก่อนแล้วก็เดินออกมา

เสร็จแล้วมาออกมาถึงประตูรั้ว
เสร็จแล้วคนชื่อต้อมเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า
ได้ยินแต่เสียงน้องเรียกว่าพี่ต้อมพี่ต้อม
หันมานี่คือน้องเขาหายไปแล้วจม
เห็นแต่มือแล้วเห็นแต่มือน้องเขาจมลงแล้วนะคะ
คือเจ้าของบ้านที่จุดเกิดเหตุ
ชื่อว่านางใจสวรรค์เสาวมลี
เล่าบอกว่าคนตายเนี่ยขนของ
แล้วก็เดินออกมาที่ประตูหน้าบ้านติดกับเสาไฟฟ้า
ที่มีน้ำท่วมมิเตอร์ท่วมอยู่หลายอันเลยค่ะ
จนกระทั่งมาถูกไฟช็อตจมน้ำเสียชีวิต
ความสูญเสียครั้งนี้คุณใจสวรรค์บอกเลยนะคะ
ว่าน่าจะเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่
ไม่ได้มีการตัดไฟฟ้าตั้งแต่แรกนี่ไง
ก็เลยกลายเป็นเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าไง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการชี้แจงผ่านหนังสือบอกว่า
ขณะเกิดเหตุระดับน้ำมันท่วมสูงปริมาณน้ำก็ไหลแรง
น้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็วเป็นบริเวณกว้าง
มีคนมาแจ้งว่ามีการมีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่เองก็อยู่ระหว่างดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าในแต่ละจุด
และยังไม่ไปถึงจุดเกิดเหตุก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นซะก่อน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยบอกว่าขออภัยอย่างสูง
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นมีการมอบเงินเยียวยาจัดพิธีสวดอภิษฐรรมศพ
แล้วก็จะเยียวยาให้กับคนที่เสียชีวิตต่อไปนะคะ